ลำปางนะคะหนุ่มอายุสามสิบหกปีค่ะไปดื่มเหล้านะคะแล้วก็ไปสังสรรค์ที่อู่ซ่อมรถ
และที่อู่ซ่อมรถเขามีโต๊ะสนุกลักษณะเป็นแบบนี้นะเป็นลักษณะเปิดแบบนี้
แต่ว่ามีโต๊ะสนุกเกอร์ให้เล่นด้วยเนี่ยนะคะผ่านไปหนึ่งคืนค่ะ
หลังจากนั้นมีคนไปพบว่าเขาตายและกลายเป็นศพอยู่ใต้โต๊ะสนุกเนี่ยนะคะ
ช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจภูทรห้างฉัดรับแจ้งเหตุมีพลเมืองดีไปพบศพผู้ชายเสียชีวิตนะคะ
อยู่ที่อู่ซ่อมรถยนต์แห่งหนึ่งในตำบลห้างฉัดอำเภอห้างฉัดจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่รีบเดินทางไปเลยค่ะไปพร้อมกับผู้กู้ภัยในพื้นที่
ที่เกิดเหตุมีโต๊ะสนุกเกอร์อยู่ด้วยและใต้โต๊ะสนุกเกอร์พบศพของนายยงยุทธ
ฮาวคัมฟุอายุสามสิบหกปีเป็นชาวบ้านตำบลห้างฉัด
สภาพศพคือนอนหงายที่ตาที่ศีรษะมีร่องรอยถูกของแข็งทุบ
ส่วนบริเวณใกล้กันที่พบศพเนี่ยนะคะไปเจอเศษไม้และสิ่งของตกกระจัดกระจายเลย
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐาน เพื่อหาเบาะแสของผู้ก่อเหตุค่ะ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์คันนี้นะคะ
หลังจากนั้นนั่งดื่มสุรากับเพื่อนตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
แต่พอช่วงเช้าค่ะมีชาวบ้านมาพบว่าเป็นศพแล้ว
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานแบบนี้นะคะ
ระหว่างที่ผู้ตายและเพื่อนกำลังนั่งดื่มสุรากันอยู่
อาจจะมีการพูดจาที่ไม่เข้าหูกันจนเกิดทะเลาะวิวาสในวงเล่า
คาดว่าผู้ก่อเหตุจะใช้เก้าอี้ไม้ฟาดนายยงยุทธจนเสียชีวิต
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่จะได้ติดตามเพื่อนร่วมวงดื่มสุราม
เมื่อคืนที่ผ่านมามาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
เพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ